ฉันหมายถึงผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
มีเรื่องมาแจ้งมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะคะ

โศกของบอร์ดกองสลากบอกว่าต้องแจ้งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวประชาชนคนไทยเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่แล้วจะตกใจว่าเอ๊ะฉันได้ของปลอมมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องเป็นเรื่องที่เรานำมาแจ้งในข่าวเย็นวันนี้นะคุณผู้ชมท่านนี้เลยอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยค่ะโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะบอกว่าคือสลากกินแบ่ง
รัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้
งวดที่สามสิบเก้าชุดที่ห้าสิบสองจำนวนนับแสนใบ

มันมี๑๒๐เล่มเล่มละ๑๐๐ใบ
ก็รวมแล้วสักประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ใบ

งวดสิบหกตุลาคมก็คือวันอังคารหน้า

ตัวที่ไม่มีปัญหาจะต้องมีสีส้ม

เป็นตัวเลขแบบนี้นะคะอันนี้คือไม่มีปัญหา
แต่บางท่านที่ซื้อไปงวดนี้มีปัญหา

ฉันซื้อมาไปเปรียบเทียบของเธอซิ

อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าไม่ต้องตกอกตกใจนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการประชาสัมพันธ์

เรืองแสงและเวลาคนที่จะไปปลอม
ลากินแบ่งรัฐบาลโดยการเอาไปถ่ายเนี่ย

ปกติถ่ายเอกสารสีก็จะต้องเป็นสีเดียว

อาจารย์บอกว่าถ้าคุณเอาไปถ่ายเอกสาร
เป็นเอกสารสีนะยังไงก็แล้วแต่

นั่นหมายความว่าคือมันปลอมไม่ได้ไงคะ
เอาล่ะกองสลากยืนยันนะคะว่าสลากชุดดังกล่าว
เป็นสลากจริงแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ
ไม่ส่งผลต่อการตรวจรางวัล
ไม่ส่งผลต่อการขึ้นเงินรางวัล
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าถูกรางวัลเนี่ยนะคะ

ส่วนผู้ที่ซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องตกออกตกใจนะคะ

หากถูกรางวัลนำไปขึ้นสลากได้ไหม

สีส้มสะท้อนแสงบนสลาก

อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าก็ไปผิดพลาด

พอไปตรวจสอบแล้วพอพบเนี่ยก็ต้องรีบ

เพราะเกรงว่าสิ่งที่มันจะไปยิ่งใหญ่

ถ้าเกิดว่าคนไปพบเองแล้วเอาเรื่องเนี่ย

กลายเป็นเรื่องใหญ่ลุกลามออกไปอีก
ทำให้เดี๋ยวก็ต้องมีหลายหน่วยงาน

งานก็จะหนักมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านเลยบอกว่า
เอาล่ะเบื้องต้นกันไว้ดีกว่าแก้

เหนือจากตัวเลขสีส้มสะท้อนแสง

คุณผู้ชมยังสามารถพิจารณาองค์ประกอบ

นี่เลยคุณผู้ชมวงกลมสีแดงนะคะ

อันนี้เนี่ยหมึกจะต้องไม่ลบ

ยกฉลากขึ้นมานะคะยกสลากขึ้นมาส่องกับแสงไฟค่ะ

เนื้อกระดาษอย่างชัดเจน
จะต้องไม่ซ้ำกันถ้าเกิดซ้ำกันอันนี้ปลอมนะ

จะเหนียวแล้วก็ฉีกขาดได้ยากถ้าเกิด

จะปรากฏเส้นไหมเรืองแสง

แล้วก็ต้องมีเส้นเรืองแสงพาดผ่านตัวเลขสลากทั้งหกหลักด้วย
นอกจากนี้นะคะมีหมึกที่ใช้พิมพ์ตัวเลขสีส้ม
ก็ต้องสว่างชัดเจนเนี่ยตัวหมึกนั่นแหละที่บางฉบับไม่ได้พิมพ์เนี่ยนะคะ
ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ฉบับที่ไม่ได้พิมพ์เนี่ยนะคะ
ส่วนการดูสลากปลอมเฉพาะตัวเลขมาดูกันเฉพาะตัวเลขนะ
การดูสลากปลอมเฉพาะตัวเลขสามารถตรวจสอบได้
ด้วยการใช้แว่นขยายหรือส่องด้วยกล้อง
ด้วยการพิจารณาระยะห่างเนี่ยคุณผู้ชม
พิจารณาระยะห่างของตัวเลขความสูงต่ำของตัวเลข
อักษรต้องมีความชัดเจนสม่ำเสมอ
ไม่มีร่องรอยการขูดขีดบนสลาก
สำหรับความคืบหน้าเรื่องของการจัดพิมพ์สลากแบบรวมชุดเพื่อ
ส่วนหนึ่งก็ต้องการที่จะแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคา
เรื่องนี้อาจารย์ธนวัฒน์โฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม
เกี่ยวกับผลดีแล้วก็ผลเสียที่จะเกิดขึ้นในการจัดทำสลากแบบรวมชุด
ตามคำสั่งของบอร์ดสลากนั่นเองค่ะ
คาดว่าก็จะสามารถดำเนินการเสร็จสิ้น
แล้วก็สามารถนำเสนอให้คณะกรรมการสลากพิจารณาได้
ก็คือเดือนหน้าพฤศจิกายนนี้นะคะ
ใครที่รอหวยชุดรอสลากชุด
ก็เดี๋ยวต้องรอนะคะเดือนหน้าพฤศจิกายน

ส่วนเอาล่ะเบื้องต้นใครที่ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

แล้วก็ไม่มีเลขสีส้มแบบนี้

ไม่ต้องตกใจคิดว่าเป็นของปลอมนะ
มันคือของจริงค่ะแต่ว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของขั้นตอนการพิมพ์

ของตัวเองเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะ